มาต่อเนื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่นั่น
สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็เตรียมปิดการแสดงโชว์แพนด้าลินหุ้ยครับ
ที่ทำแบบนี้เพื่อเป็นการลดการรบกวนแล้วก็เป็นการให้ความปลอดภัยให้กับทางด้านเจ้าหลินหุ้ยที่กำลังตั้งครรภ์นั่นเองนะครับต้องค่ะ
นี่แหละครับคือภาพหลินหุ้ยกำลังเจริญอาหารแบบ สุดๆเลยนะครับเขาบอกว่าวันๆเนี่ยเอาแต่กินใบไผ่ผลไม้และอาหารเสริมกินเสร็จก็อิ่มอิ่มแล้วก็นอนหลับอุตุน่าอิจฉาจริงๆแหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โ ฮค่ะ
นายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กล่าวว่าจากการติดตามพฤติกรรมของหลินหุ้ยหลังจากผ่านการผสมเทียมมาตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับก่อนหน้านี้หลินหุ้ยกินประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัมต่อวันก็ถือว่าเยอะแล้วแ ต่ช่วงหลังเนี่ยกินเพิ่มนะ ค่ะ

๒๐ชั่วโมงวันหนึ่งมี๒๔ชั่วโมงคือกินอีก๔ชั่วโมงอย่างนี้หรอคือมันขยับออกมากินประมาณ๔ชั่วโมงชีวิตที่เหลือนอนหมดเออดูสิเขาบอกว่าตอนนี้น้ำหนักลิ้นหุ้ยอยู่ที่๑๒๐กิโลกรัมแล้วน้ำหนักคุณล่ะส่วนน้ำหนักผมอยู่ที่ประมาณ๕๐๖๐ประมาณนั้นแล้วผมจำให้ผิดอ่ะโอ้ยสลิม๕๐๖๐รู้สึกเห
ตัน โอ้โหตาช่างแตก ผมเป็นคนนะฮะไม่ใช่หมีและถ้าใหญ่ขนาดนั้นไม่ใช่ หมีธรรมดาต้องเป็นหมีควายแล้วล่ะครับ เอาล่ะมาดูที่เจ้าหลินหุ้ยเออเจ้าแพนด้ากันต่อ เขาบอกว่าทีมวิจัยเนี่ยนะมีการปรับเปลี่ยนในการเสริมความชุ่มชื้นที่อยู่อาศัยเพื่อให้มีความเป็นธรรมชาติเหมือนสภาพอากาศบ้านเกิดของแพนด้า ค่ะ เออ เออ

ข่าวแรกว่าเจ้าของกลาง เออ ตรงๆ น้องของกลางอย่างเงี้ย ถ้าเรียกสั้นๆว่ากลางกลางอยู่ไหนกลางเอ้ย หรือ
เจ้าเจ้าได้ไหม เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าก็คงต้องไปอยู่เหนือหน่อย ไปภาคเหนือ